ข่าวนี้โปรยสั้นเลยเพราะว่าดูภาพไปแล้วบ้าง
วิดดับลุงวินกระโดดหลบกระบะเมาพุ่งชน
เมามาสุดแล้วจะไปหยุดที่ไหนอะเนี่ย
เมามาสุดจริงไม่งั้นคงทำแบบนี้ไม่ได้
คุณผู้ชมฮะเห็นไหมครับมอเตอร์ไซค์ติดแกว่งแกว่งแกว่งอยู่หน้ารถน่ะ

ขับดันไปดันไปดันรถจักรยานยนต์ไปข้างหน้าฮะ
ใครเห็นก็รู้โอ้โหนี่ชนแหลกแล้วหนีมาแน่เลย
ใกล้ตลาดบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ
คนเยอะคนพลุกพลาดเลยแล้ว ขับดันมาแบบไม่แคร์สายตาประชาชนเลย
สุดท้ายหนีไม่รอดครับตำรวจสภบางบ่อ
ตามไปจับไว้ได้ที่ถนนสายเลี่ยงเมืองก่อนข้ามคลองสำโลงนะครับ
ส่วนผู้เสียหายที่ถูกรถกระบะคันนี้เออผมก็อยากรู้ว่าอยู่ไหนนะฮะ
โอ้โหเขารีบตามมาที่จุดเกิดเหตุครับย้อนกลับไปก่อน
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้รถกระบะคันดังกล่าวไปชนท้ายรถกระบะมิซูบิชิ
ตรงถนนเทพรัฐขาออกกิโลเมตรที่ยี่สิบแปดมา
เจ้าของรถมิซูเนี่ยนะฮะก็เล่าบอกว่า เขาขับรถอยู่ข้างหน้า
มองกระจกหลังเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะ
รถคันดังกล่าวมาด้วยความเร็วแล้วขับซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที
ก็เลยลดความเร็วลงแล้วคือกะจะให้แซงไปก่อนนะครับ
แต่ถูกชนท้ายปั้งอย่างจังคุณผู้ชมฮะ
แล้วรถคันก่อเหตุถอยหลังนิดนึงนะแล้วคนนี้ขับหนีนะฮะหนีเลย

จักรยานยนต์รับจ้างคันนี้คันที่เหลือแต่จักรยานยนต์เนี่ยนะครับ
นายสำริดแสงอาทิตย์คนขี่วินเนี่ยนะฮะ เล่าบอกว่า โอ้โหยิ้มยิ้มเนี่ยแต่ว่าเมามาเต็มที่นี่นี่พี่คนนี้ที่โดนชนนะครับ เฮ้ย พี่เบิร์ตเขายังยิ้มยิ้มอยู่เลยนะ
ยินเสียงรถกระบะเร่งเครื่องมาอย่างเร็วเลยหันไปมอง
ข้างหลังเห็นว่ากำลังจะพุ่งมาชนเขาตัดสินใจทิ้งรถกระโดดหนีโอ้พี่กระโดดก่อนเหรอ
กระโดดก่อนครับรอดบุดหวิดนะครับเจ็บที่ฟันนิดหน่อย
ถ้าโดนชนเข้าไปไม่รู้จะมายืนเล่าให้นักข่าวแบบฟังแบบนี้ได้หรือเปล่า
ส่วนคนขับรถกระบะคันก่อเหตุนะครับ
ให้การวกวนจับใส่กุญแจมือ
ดอมที่เห็นยิ้มน่ะรู้ไหมว่าปริมาณแอลกอฮอล์เท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ สองร้อยแปดสิบสาม

ควบคุมตัวไปโรงพักสิครับเดี๋ยวรอสั่งเมา

เมาแล้วขับแล้วก็ขับรถประมาทแล้วข้อหาอื่นอีก
เมาแล้วขับที่ไม่มีคนตายไม่มีคนเจ็บ ไม่มี